ฟังเรื่องร้อนใจเรื่องทุกข์ร้อนของคุณป้า

เป็นคุณป้าวัยหกสิบห้าปีค่ะบอกว่า
โจรโรคจิตขโมยกางเกงใน
เกลี้ยงราวเลย หมดเลยแล้วประเด็นก็คือว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ เอาไปหมดเลยเหรอ
ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนับ
นับดูนะโดนขโมยกางเกงในไปเนี่ยกว่าห้าสิบตัวแล้ว

ใช่นะคะแล้วก็ย่องเข้าไปดูสิไปหยิบจากราวเอา ไปหมด เล ตัดผมสั้นเออเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี่ที่หัวนี่คือใส่ไฟฉายด้วยนะ

ได้แยกออกใช่ไหมคะว่าที่จะหยิบไปคืออะไร
มานิ่งเลยเนี่ยค่ะนี่คือผู้เสียหายนะคะ
นางกรอยใจทองสร้างอายุหกสิบห้าปีเป็นชาวตำบลป่าร่อน

ก็ชี้ให้ดูเลยว่าเนี่ยราวตากผ้ามันอยู่ตรงนี้

มีกล้องวงจรปิดด้วยถึงได้เห็นภาพ

เพราะว่าลูกสาวไปทำงานในตัวเมืองสุราช
วันที่เกิดเหตุคือสิบกุมภาพันธ์ตอนนั้นเนี่ยตีหนึ่ง
ป้าแกตื่นเช้าไงป้าแกก็บอกว่าตื่นมาตอนประมาณสักตีหนึ่ง
อาบน้ำอาบท่าจะลงมาเก็บของจะหยิบกางเกงในไปใส่แต่งตัวซะหน่อย
ราวตากผ้าเอ้าตกใจเลยค่ะ
ซักกางเกงในไว้หกตัวหายเกลี้ยงเลย
ไปดูกล้องวงจรปิดซิมันหายไปไหน

ใส่ลายพรางเนี่ยเดินมานิ่งเอามีการย่องเห็นไหมมองซ้ายมองขวาด้วยนะ

มีไฟฉายใส่อยู่ที่หัวด้วยแล้วก็เนี่ยดึงทีละหนึ่ง
กเกลี้ยงราวเลยค่ะเอาก้มเก็บด้วยทำหล่น

แล้วก็ย่องกลับไปแบบนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเจ็ดปีผ่านไป

จนเจ้าของบ้านเนี่ยต้องติดกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้านอะแล้วสุดท้ายก็บันทึกภาพไปไว้ได้เนี่ยนะคะ
คุณป้ากลอยใจบอกอีกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่โจรเนี่ยเข้ามาขโมยกางเกงใน
ปีนี้เนี่ยขโมยไปเจ็ดครั้งแล้วนะคะเจ็ดครั้งเนี่ยเอาไปห้าสิบกว่าตัวแล้วค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเพียงหนึ่งครั้งนะคะที่ขโมยเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอาเงินสด
นอกจากนั้นเพื่อนบ้านหลังอื่นๆเขาก็โดนขโมยกางเกงในไปหลายหลังด้วยเหมือนกัน
แม่กลัวค่ะวอนให้ตำรวจเร่งติดตามโจรโรคจิตรายนี้มาลงโทษให้ได้หน่อยเถอะ
เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเนี่ยติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านแล้ว
แต่โจรยังกล้าเข้ามาขโมยแบบนี้เกรงว่าสักวันเดี๋ยวจะเข้ามาทำร้ายตัวเองค่ะ
ฝากถึงตำรวจได้ช่วย ดำเนินการ เรื่องที่เกิดขึ้นนี่แหละ ให้ด้วย
กลัวคือกลัวว่าเดี๋ยวพอระยะมาหลังกลัวว่าจะมาอีก
คือถ้าเจ็ดปีขโมยต่อเนื่องแบบนี้ต้องติดใจอะไรสักอย่างอะ
ไม่ติดใจคุณป้าก็ต้องติดใจลายกางเกงชั้นในแล้วล่ะ

เอออะหลังเกิดเหตุค่ะลูกสาวนางกรอยใจเลยนี่เลยว่าจ้างรถไถมาปรับบริเวณบ้านเลยนะคะ
ให้มันโล่งแจ้งซะเลยมันจะได้ป้องกันอันตรายเผื่อแบบว่ากันโจรโรคจิตไม่ให้ก่อเหตุซ้ำแบบนี้ได้
แต่ว่าที่แน่คุณตำรวจค่ะ ช่วยหน่อยเถอะเนาะ

จับเถอะค่ะเพราะว่าโอ้เอาจริงนะคือมันต้องเสียเงินซื้อนะคะ
เพราะมันเป็นสิ่งที่แบบผู้หญิงต้องใช้ทุกวันแล้วเขาต้องเสียเงินไปรอบแล้วรอบเล่าอะ
และที่สำคัญต้องอยู่แบบหวาดภาวะด้วยเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาก่อเหตุทำร้ายตัวเองหรือเปล่านะคะ
วอนขอให้ตำรวจจับได้โดยเร็วที่สุดเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ชัดมากนะ